ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะประกาศให้วันนี้ไปจนถึงวันศุกร์ สิบแปด พฤศจิกายน
เป็นวันหยุดราชการเฉพาะในกรุงเทพและปริมณฑล
แต่ก็ยังมีประชาชนบางส่วนที่ยังต้องเดินทางไปทำงาน
แถวใกล้ศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิติ์
ทีนี้ก็ต้องมาดูเรื่องของการปิดถนน
เรื่องการขออนุญาตก็จะต้องมีใบอนุญาตผ่าน
ที่เราเคยนำเสนอกันมาหลายวันแล้วนะคะ

เพราะว่าบางคนบอกว่าไม่รู้ต้องทำบัตรผ่านนะคะ
เพราะว่าการประชาสัมพันธ์มันอาจจะน้อยเกินไป

แต่จำเป็นจะต้องไปเส้นแถวนั้นนะคะ

ก็เลยบอกว่าวันแรกของการปิดถนนในวันนี้เนี่ย

แต่ก็ขอย้ำเส้นทางสองจุดที่มันสำคัญนะคะ
ก็คือตั้งแต่แยกอโศกมนตรีไปจนถึงถนนพระรามสี่
ปิดการจราจรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถนนดวงพิทักษ์ไม่อนุญาตให้ประชาชนผ่านหรือนำรถยนต์เข้าไป
ส่วนที่แยกอโศกมนตรีเปิดช่องทางพิเศษให้ประชาชนเดินเข้าไปทำงานได้
ส่วนผู้ประกอบการร้านค้าหรือประชาชนที่พักอาศัยอยู่แถวนั้น
แต่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับบัตรผ่าน
วันนี้สอนอลุมพินีตั้งโต๊ะให้ลงทะเบียนเพื่อรับบัตรผ่านชั่วคราวได้นะคะ
ส่วนการเตรียมความพร้อมในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุม
ที่จะมาทำกิจกรรมเรียกร้องในวันพรุ่งนี้
ก็ยืนยันว่าไม่สามารถเข้าไปในจุดสำคัญที่ใช้ในการประชุมได้
ถ้าจะมาก็อยู่ได้แค่แนวหลังแบรีเออร์แยกอโศกมนตรีเท่านั้นค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปตรวจความพร้อมการทำงานของตำรวจที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ
คุณอนุชานาคาสัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็ไปตรวจเยี่ยมศูนย์สื่อมวลชน
ก็มั่นใจว่าไม่มีอะไรน่ากังวล
ฝ่ายความมั่นคงเตรียมการไว้อย่างดี
แต่คุณผู้ชมคะ พอคุยกับนักข่าวเสร็จ ครับ

มันมีกระเป๋า เป้ สีเทาดำวางอยู่กับพื้นแบบนี้แต่ก็ต้อง ใส่นะ

ตำรวจตะโกนถามนักข่าวนะพี่อุ๋ยว่าของนักข่าวหรือเปล่าของใครหรือเปล่า

ใช้เวลาอยู่ประมาณสักสิบนาที

สื่อต่างชาติมาแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของกระเป๋านี้
คนนี้ค่ะเป็นนักข่าวจากต่างประเทศนะคะ
ก็เลยต้องขอดูบัตรนักข่าวหน่อยขอเปิดกระเป๋าตรวจสอบหน่อยก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ
ก็คืนกระเป๋าให้นักข่าวชายคนนี้ไปแต่มาวางทิ้งไว้แบบ อย่างเงี้ย

แล้วแหมแล้วมันอยู่ตรงจุดที่มันเป็นเป้าสายตาแล้วดูน่ากังวลเลยอะ
แบบนี้เลยสุดท้ายก็ไม่มีอะไรแล้วมันหน้าประตูอะไรอย่างนี้ด้วยเนอะ

กิจกรรมการแสดงและเวิร์คชอปศิลปะแม่ไม้มวยไทยค่ะ
ที่บริเวณศูนย์แถลงข่าวสื่อมวลชนสอนศิลปะมวยไทยให้กับคนที่สนใจ
นักข่าวไทยนักข่าวต่างชาติก็ไปดูกันโอ้โหได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากคุณผู้ชมค่ะ
นักข่าวต่างชาติเนี่ยโอ้โหเขาก็มาติดตามกันใหญ่เลยมันเป็นเอกลักษณ์ของไทยอยู่แล้วเนอะ
มาทดลองเลยนะ ใช่สามารถทดลองได้นักข่าวต่างชาติหรือใครที่มาเนี่ยเข้าร่วมประชุมอยากจะทดลองมวยไทย ขึ้นไปลองด้วยเหรอ
ลองต่อยกับบัวขาวเลยนะ แต่มวยไทยนี่ชื่อเสียงระดับโลกอยู่ แล้ว โดยเฉพาะบัวขาวนะฮะ ถูก ต้องค่ะ
นี่เป็นภาพช่วงที่ ตำรวจนะครับไปคุมตัวนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงสามคนนะครับเมื่อช่วงเช้านะครับ
แล้วก็ยึดมือถือไปด้วยนำตัวไปสอบสวนด้วยนะครับจากนั้นก็ปล่อยตัวกลับมา
เรื่องนี้ก็เลยมีเสียงสอบถามแล้วก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่าเออเกิดอะไรขึ้น
พลโนตรีอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาชี้แจงกรณีนี้นะครับ
บอกว่าเป็นการไปตรวจค้นด้วยการขอหมายค้นจากศาลอย่างถูกต้องนะครับ
หลังจากมีเหตุข้อสงสัยจากการข่าวซึ่งรายละเอียดต่างๆยังไม่สามารถเปิดเผยได้
แต่เบื้องต้นตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาอะไรนะฮะ แล้วก็ปล่อยตัวออกมา
ขณะเดียวกันองค์การบริหารนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง
วันนี้รวมตัวกันไปยื่นหนังสือต่อองค์การสหประชาชาติ
เรียกร้องให้หยุดการคุกคามนักศึกษานี่ฮะหลังจากเกิดเหตุการณ์เมื่อช่วงเช้า
โดยบอกว่า ขอให้เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยหยุดคุกคามนักศึกษา
ยืนยันว่ากิจกรรมของนักศึกษาของ สามคนที่ไปถูกคุมตัวเมื่อเช้าเนี่ย
เขาแค่เตรียมจัดค่ายอาสาพัฒนาชนบทจะเดินทางไปที่ยาลาเท่านั้น
นักศึกษาบางคนเนี่ยในสามคนที่ถูกคุมตัว
แม้ตำรวจจะปฏิบัติยังให้เกียรติแล้วก็ถูกต้องตามขั้นตอน
แต่มองว่าการบุกมาค้นที่พักแล้วคุมตัวไป
โดยขาดมูลเหตุแล้วก็เหตุผลที่ชัดเจนแบบนี้เนี่ย
มันอาจเข้าข่ายการคุกคามได้
คุณผู้ชมคะวันนี้ในเหวียนชวนฟุกประธานาธิบดีสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเป็นผู้นำชาติแรกค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
พร้อมด้วยภริยาและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไปให้การต้อนรับค่ะ
ที่ท่ากาศยานทหารสองกองบินหกดอนเมือง
มีพิธีตรวจแถวกองทหารเกียรติยศที่สนามย่าหน้าตึกไทยคู่ฟ้า
แล้วก็จะร่วมหารือเต็มคณะพร้อมลงนามเป็นสักขีพยาน
ในพิธีแลกเปลี่ยนความตกลงและบันทึกความเข้าใจร่วมกัน
ซึ่งเป็นการเยือนไทยอย่างเป็นทางการครั้งแรกในรอบ ยี่สิบสี่ ปี
และเป็นการฉลองครบรอบ สิบ ปี ความเป็นผู้ยื่นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ไทยเวียดนามด้วยนะคะ
ส่วนผู้นำชาติอื่นทยอยเดินทางมาถึงไทยแล้วเช่นเดียวกัน
ก็มีกำหนดจะพบและร่วมหารือกับนายกรัฐมนตรีของไทยในวันพรุ่งนี้
จากนั้นช่วงค่ำก็จะมีงานเลี้ยงอาหารค่ำให้กับผู้นำและคู่สมรส
ที่หอประชุมกองทัพเรือค่ะ